ตอนนี้นะคะสเก็ตบอร์ดและเซิร์ฟสเก็ตฮิตจริง

ก็ร้องขอแล้วก็ร้องขอสำเร็จแล้ว
เพราะว่ามันออกไปไหนไม่ค่อยได้ไงตอนนี้

เล่นสเก็ตแล้วเล่นท่าด้วยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
นี่ ไม่ได้เล่นธรรมดานะ
เนี่ยพลิกหนีด้วยค่ะ ท่าอะไรนะสาม

อันนี้ขาดความรู้มากเลย เขาบอก kickflip

ใช่ใช่ เป็นท่าคิกฟลิปนะคะ
สมเนรถ่ายคลิปนี้แล้วเอาไปโพสต์ลงในกลุ่มสเก็ตบอร์ดไทยแลนด
และข้อความถามเนี่ยนะต้องแก้ตรงไหนมั่งครับ
ติดตามคลิปอื่นได้ในไอจีเจริญพร
ใส่สบงและทรงสเก็ต สุดยอดจริง ครับผม เนี่ย
จากนี้นะคะคือคนที่เขาไปดูเนี่ยเขาก็เห็นแล้วแหละ
แต่เขาก็คือตามนิสัยชาวเน็ตนะคะ
ดูส่วนประกอบอื่นซิไปเจอรองเท้า
เอ๊ะรองเท้านี่มันแบรนด์นอกเนี่ยคู่ละสามพันสี่พัน

สำหรับคลิปนี้นะคะหลายคนสนใจ
แต่ส่วนใหญ่พอเข้าไปดูแล้วคือยอดวิวมันเยอะนะคะ
แต่ไม่ได้ทำตามที่เนรขอร้องก็คือการปรับท่า
แต่คือด้วยความอึ้งอะค่ะแล้วก็แปลกใจที่ทำไมเนรเล่นสเก็ตบอร์ด
บางคนก็มองที่เรื่องของรองเท้าแพงอาบัติหรือเปล่าทำแบบนี้นะคะ
แต่ก็มีบางคนว่าหรือว่าเนรเคยเล่นสเก็ตบอร์ด
ก่อนที่จะมาบวชนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
มีอยู่คนนึงเขาบอกว่าเนรเล่นได้นะ
แต่ตอนนี้มันผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยละกันอยากจะให้สำรวมนะคะ
ใช่ฮะต้องศึกออกมาให้เรียบร้อยก่อนจะไปเล่นกี่ร้อยองศาก็ทำได้เต็มที่